ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีธนู ความรักช่วงนี้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกับคนที่ถูกใจ
หากเป็นคนที่คบหามานานพอสมควรแล้ว
เดือนนี้เหมาะที่จะแต่งงานหรือลงเอยเรื่องความรัก

สุขภาพระวังการเจ็บป่วยเล็กน้อย
เพราะอากาศเปลี่ยนแปลงหรือโรคติดต่อที่กำลังระบาด
และควรระวังการเดินการก้าวขึ้นลงบันได
อุบัติเหตุที่ทำให้มีเลือดตกยางออก
การเงินมีสภาพคล่องที่ดีมีโอกาสได้เงินก้อน
มีโชคลาภหลายทางแต่ขอให้ระวัง
จะมีคนเข้ามาหลอกลวงหรือเข้ามายืมเงิน
เพราะมีโอกาสได้คืนยากและไม่ควรรับฝากของมีค่าของผู้อื่น
การงานมีโอกาสได้ใช้วาธศิลป์สร้างผลงาน
มีความรุ่งเรืองก้าวหน้าแบบก้าวกระโดด
หากมีข่าวลือเกี่ยวกับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
อย่าเพิ่งเชื่อมากนักเพราะช่วงนี้เรื่องงานจะพลิกผันได้ง่าย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์